คุณผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดเพิ่มทาน
จังหวัดปฐุมธานีที่นั่นก็มีการสวดพระอภิษฐรรมจุมนุสราสุกหน้าไม้
ซึ่งเป็นอดีตนางงามแล้วก็อดีตนักแสดงสาวในวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ
ซึ่งคืนนี้ก็ถือว่าเป็นคืนที่สองที่มีการสวดอภิษฐรรมศพ
โดยมีนายวีรโรธและนางสำเริงสุขหน้าไม้
พ่อและแม่พร้อมด้วยญาติเพื่อนสนิท
และประชาชนที่รู้จักคุ้นเคย
มาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า

ทั้งนี้กำหนดการสวดพระอภิษฐรรมจะมีขึ้น
ตั้งแต่วันที่ สามถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้

และจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เป็นอดีตดารา

แล้วก็เคยผ่านการประกวดในเวทีนางงามมาด้วย
ถือว่ามีตำแหน่งด้วยเหมือนกันนะคะ
ในครั้งนี้บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวสุขหน้าไม้มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ